คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์ค่ะ
สำหรับใครที่เลี้ยงสัตว์ประเภทที่เป็นสัตว์ดุร้าย
แล้วเข้าใจว่าเลี้ยงไปก็น่าจะเชื่องนะอย่างงูเห่าแบบเนี้ย
มันจะเชื่องไหมคะพี่อุ๋ยคะคุณผู้ชมค่ะ
เลี้ยงงูเห่าเหรอ ใช่ค่ะเกือบเอาชีวิตไม่รอด
โดนมันฉกเข้าสิคะยังดีที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ถูกวิธี
ตายแล้ว แล้วก็รีบไปโรงพยาบาล
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์เตือนว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนเลี้ยงสัตว์มีพิษทุกชนิด
อย่าประมาทกับสัตว์เลี้ยงของท่าน งูเห่าไทยค่ะ
คือตัวเนี้ยรักมากอยู่ด้วยกันมานาน ถึงขั้นเลื้อยบนมือได้นะ จริงอะ
ปกติเลื้อยบนมือทุกวัน เจ้าของใช้คำว่าน้องนิสัยดี เหรอ
น้องน่ารักน้องไม่ก้าวร้าวน้องนิ่งยังกับปลาไหล รู้สึกเขาจะมีคลิปนะเจ้าของเนี่ย
เขาบอกว่ามันนิ่งอย่างกับปลาไหลคือสนิทกันมาก
เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กเล็ก นี่นี่
คืนวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สี่ทุ่มสี่สิบนาทีไม่ได้สังเกต
ว่าน้องอยู่ในช่วงที่เหมือนแบบจะลอกคราบหรืออะไรดันไปหยิบน้องมาเล่น
โดนฉกเข้าที่มือค่ะรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้น
นำงูไปโรงพยาบาลด้วย
นี่ก็ดูตลอดไม่ให้ตัวเองหลับไม่ให้อะไร
ตอนนั้นคิดในใจว่าไม่รอดแน่ไม่รอดแน่แต่รอดมาได้
ได้เซรุมมาทันพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่คุณผู้ชมคะ นิ้วมือค่ะ
มันเหมือนเนื้อเยื่อมันตายไปเลย
ต้องเอาเนื้อส่วนอื่นมาแปะ มาติดเอาไว้แทน
โอ้โหนี่ยังดีนะปฐมพยาบาลอย่างถูกวิธีนะคะ
ยังดีนะคะนิ้วเนี่ยยังไม่ถึงขั้นถูกตัดนิ้วทิ้ง
คือบางส่วนของนิ้วมันยังใช้งานได้แต่ตัดพวกเนื้อเยื่อที่มันตายไปอะค่ะ
โอ้โหบทเรียนราคาแพงจริง
เจ้าของบอกว่าไม่โทษอะไรเลยนอกจากโทษตัวเอง

ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่าคุณพีคุยทางโทรศัพท์
คุณพีบอกว่าคือเขาชอบเป็นความชอบส่วนตัว

งูเห่าตัวนึงกับปะอีกสองตัว

งูเห่าที่ฉกเขาอะเลี้ยงมาครึ่งปีได้นะคะ
อายุประมาณ เจ็ดแปด เดือน

ขนาดตัวก็สักนิ้วหนึ่งความอ้วนของตัวนะคะ
มันก็เหมือนปลาไหลไซส์กลางเขาบอกแบบนี้

จับมาเล่นปกติก็เล่นกันอยู่แล้วไง

ก็เลื้อยในมืออะไรกันประจำ

กำลังลอกคราบกำลังอะไร
ถูกฉกที่นิ้วนางข้างขวา
แผลลึกแค่สามมิลลิเมตรนะ
แต่ตอนถูกฉกเนี่ยโอ้โหมันปวดแสบปวดร้อนจนจนทนไม่ไหวเลยนะ
ฉกปุ๊บมันรู้สึกเลยอะ
ล้างแผลเค้นเลือดออกจากจุดที่โดนฉก

เวียนหัวหนังตาตกเหงื่อแตกแขนขาหมดแรง

ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเลยนะคะ
และรอเซรุ่มนะคะ
อยู่โรงพยาบาลมาเก้าวันแล้ว

ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติดีกว่า
จะมีคน เอ่อที่เขาชอบเลี้ยงสัตว์แปลกๆหรือ
สัตว์อันตรายสัตว์มีพิษพวกเนี้ยครับเอาไว้ใกล้ตัว แล้วก็แล้วก็ ก็มีคนอีกหลายคนที่แบบว่าเขา เขา
คุณพีนะ อีกสองตัวค่ะยังอยู่ที่บ้าน